คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงกลางวันหน่อยค่ะมันเกิด
เป็นเหตุเตาหลอมโลหะระเบิด

ก็เลยทำให้ช่างซ่อมเสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอีกสี่ราย

ใช่ค่ะนี่อยู่ที่ฉะเชิงเซานะคะโรงงานนี้เนี่ยเป็นโรงงานหลอมอลูมิเนียม
อยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซา
แล้วคุณดูสิสภาพโรงงาน

มันเป็นเหมือนกับหลังคาโครงเหล็กสูงแล้วก็เปิดโล่ง
ค่ะข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นเตาหลอมเหลวขนาดใหญ่เลยนะ
ติดตั้งอยู่เพื่อที่จะหลอมโลหะ
แล้วเขาก็ต้องใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิง
ส่งเข้าไปในระบบท่อเข้าเตาหลอมเหลว
ทีนี้พอมันเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ
คราบเขม่าจากแรงระเบิดกระจายไปทั่วเลย

พอไปดูตรงหน้าเตาหลอมเหลวเนี่ย
ปรากฏว่าช่างเนี่ยถูกแรงอัดระเบิด
จนเสื้อผ้าน่ะขาดหลุดลุ้ยเลยนะคะ
เสียชีวิตชื่อว่านายชาญชัยเขียวแก่
เป็นชาวไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคนงาน
ที่เป็นแรงงานต่างด้าวได้รับบาดเจ็บอีกสี่คน
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแปลงยาวนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามนายกอบตแปลงยาวค่ะ
นายกธานินพุทธรักษ์นะคะ
บอกว่าจากการสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนเช้าเนี่ยมีช่างก็คือนายชาญชัยคนตายเนี่ยนะ
มาพร้อมกับลูกน้องเข้ามาซ่อมท่อส่งแก๊สภายในโรงงาน
แล้วตัวนายชาญชัยเป็นช่างซ่อม
เขาก็มีการเชื่อมต่อท่อแก๊ส
ก่อนซ่อมปิดระบบวาวแก๊สเรียบร้อยแล้ว
แต่ในท่อคุณผู้ชมมันน่าจะยังมีแก๊สต่าง
เหลืออยู่ข้างในทีนี้ตอนที่ซ่อมท่อ
มีประกายไฟไงคะพอประกายไฟ
มันไปทำปฏิกิริยากับแก๊สที่มันเหลืออยู่ในท่อ
ทีนี้กลายมาเป็นแรงระเบิดแล้วก็ระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงค่ะ
สพแปลงยาวเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้น
โรงงานนี้ถามว่าไปตรวจสอบใบอนุญาตด้วยว่าเอ๊ะมีใบอนุญาตถูกต้องไหม
จากการตรวจสอบโรงงานก็มีใบอนุญาตขอประกอบกิจการถูกต้อง
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะต้องดูแลคนงาน
ชาวต่างด้าวอีกสี่คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้คนเจ็บถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
แล้วเดี๋ยวจะต้องเรียกคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์
มาสอบปากคำอย่างละเอียดหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วย
แล้วนี่ค่ะนักข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าก็ไปเจอกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยค่ะ

อันนี้ภาพเมื่อเช้านะคะที่นักข่าวลงพื้นที่ไป
โรงงานนี้ค่ะมีเจ้าของโรงงานเป็นชาวจีน
แล้วก็มีคนงานที่ทำงานอยู่เนี่ยสามสิบหกคน
คนก็เป็นชาวไทยสิบหกคน
ชาวเมียนมาสิบหกคนแล้วก็มีชาวจีนอีกสี่คน

โกดังตรงนี้ให้เป็นพื้นที่อันตรายก่อนนะ
ต้องตรวจสอบพวกอุปกรณ์ต่างที่เป็นอันตรายด้วยนะครับ

แรงงานต่างด้าวทั้งสี่คนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพักรักษาตัว

อาจจะต้องส่งมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไปนะคะครับ